ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับช่วงนี้นะฮะเราจะมามูกันต่อนะครับ
มูกันให้สุดกันไปเลยนะครับกับมูขั้นเทพของเราคนนี้นะครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
มูให้สุดกับมูขั้น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่จริงแล้วทั้งอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศแล้วก็อาจารย์วัญชัย สนิทกันอยู่แล้ว

สนิทขนาดที่ว่าเวลานัดเรื่องงานกันนี่เขานัดกันยังไงฮะ
คือผมนัดกับอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์นัดผมเนี่ยผมต้องถามว่าวันนี้หรือเปล่า
กี่ทุ่มต้องเผื่อไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
อย่างนี้นะครับคือประหลัดขีกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ต้องบอกนะครับว่าจริงแล้วเป็นส่วนน้อยมาก
ซึ่งไม่สามารถขนมาได้เห็นบอกอาจารย์กลัวจะหาย
ยังไงฮะมาแล้วกลับออฟฟิศไม่ถูก

คือเวลาไปแกพาอะไรไปให้ดูเนี่ย
มันมักจะถูกผม ชอบเนี่ยชอบเนี่ย เอากลับเลย

ทำไมแรกเริ่มเลยถึงเริ่ม

คือผมในชีวิตพัวพันอยู่กับวัด

พบพาเกจิอาจารย์จอมของเวทนี่

บูชาพระอะไรขิกผมก็ลงศึกษา

อันไหนคือประหลัดขิกอันแรกของอาจารย์ฮะ
นี่ผมใช้อยู่นะฮะ อันแรกเลยเหรอฮะ

อยู่มาตั้งแต่อายุอาจารย์เท่าไหร่
ก็จำได้ว่าสิบฝ่า

นี่ผมก็ใช้อยู่นะฮะ

ก็ตามทีอย่างเช่นพี่วัญชัยสุพรรณอย่างนี้

คนพวกนี้เขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ
หรือมีกระแสของความผูกพันเชิงชาติพบในการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรัฐธิแบบนี้
หนึ่งเลยนะเขาเก็บสะสมไว้แล้วก็เป็นของครูบาอาจารย์คือฤาษีนี่เป็นของเก่าเป็นเนื้อดินผสมผง
กินมีเจ็ดป่าช้าเจ็ดโป่งเจ็ด เจ็ดท่า เจ็ดท่า เจ็ดท่า
ท่าน้ำท่าน้ำ ท่าน้ำไงท่าสิริชัยท่าอะไรพวกนี้
แล้วก็ว่านมหามงคลเอามาผสม แล้วก็ปั้น อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบมากๆคืออะไรไหม
ตอนที่ท่านถือ เป็นไม้มงคลเป็นเถาวัลย์ที่เกิดธรรมชาติ นี่
เกจิอาจารย์เขาก็ไปทำประหลัดแล้วก็มาปั้นตรงนี้
แล้วเชื่อไหมสองสามวันเจ้าของเนี่ยโทรมาหาผม
บอกว่าพี่เป็นชัยผมคิดถึงมาก
ฤษีบอกว่าอยากจะไปอยู่กับพี่
ภายในระยะเวลาสองวัน ก็ได้มาในราคาเท่าไหร่ฮะ ครับ เออแหมบอกไม่ได้พญาเต่าเรือนผมคิดว่า น่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะ มาเลย บอกไม่ได้หนึ่งเดียวที่เป็นรูปประหลัดขิกเนี่ยนะฮะครับเอากระดองเต่าแท้แล้วก็เอาไม้นะฮะเอาไม้มาทำเป็นหัวประหลัดขิก ครับ ธรรมชาติกระดอง เต่า นะฮะ เต่าเขามาใส่เต่าเรือนก็คือเรื่องของอายุใครทำอะไรไม่ได้กระดองมันจะคุ้มกัน เหมือนก็อยู่ในเกาะเพชร อ่าใช่ไหม นี่คือเป็นไม้ธรรมชาติหมด ถูกต้องไหมฮะตรงนี้ก็คือกระดอง เต่าจริงๆหมด เลย อืม โอ้ อื มนี่ต้องถามอาจารย์ว่าอันไหนที่เป็นสุด
อดหมดแล้วก็มาอันนี้บางท่านนี่ผมคิดว่าทุกท่านสงสัย
เป็นเหมือนกับศิวลึงเป็นลักษณะลึงพระศิวะ
แต่ถ้าเกิดมีรูปนางหรือสตรี

มหานิยมไม่ให้เรื่องลามก

เขาจึง มามามานี่มานี่มานี่

กรปังหาเนี่ยมันคือกันปัญหา

และพยานมารนี้มีมาตั้งแต่พุทธกาล
ปรากฏว่าพระเจ้าโสกราช
จึงได้ไปอรัฐนาพระอุปคุตมาปราบพญามาร ครับ
พระอุปคุฎใช้กระปังหาเนี่ย
ทำเป็นกรงขังพญามารไว้ที่ใต้ท้องทะเลลึก
พูดผีปีศาจทั้งหลายและยิ่งมาทำเป็นประหลัดขิก
แปลว่าทั้งกันและเสริมคือให้เกิดเสน่ห์กันผีกันของไม่ดี
คือเอาง่ายใครพกแล้วจะเป็นคนที่ไม่มีปัญหา

อาจารย์ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ประหลัดขิกส่วนมากเนี่ยทำมาจากอะไรแล้วก็มีกี่แบบ
โอ้โหเยอะมากเลยนะประหลัดขิกนี่มีหลายแบบนะฮะ
แบบธรรมดาที่ว่าอันแล้วก็จะมีนางกวนนางแอ่นนะฮะ
แล้วยังมีกองพลนะฮะแล้วก็ยังมีอย่างเงี้ยมีดอย่างเงี้ย
ด้ามเป็นประหลัดขิกแล้วก็มีไม้ขนุนไม้มะขามไม้มะยม
ไม้ขนุนก็ใครได้ไปแล้วก็เป็นที่เนื่อนทำอะไรก็มีคนเกื้อหนุนจุนเจือ
มะยมก็เป็นที่นิยมชมชอบถ้าทำอะไรแล้วก็มันไม่ดี
ต้องใช้อะไรไหมไม้มาดันดันมันออกไปเลย
เอาสิ่งที่ไม่ดีความยากความจนความทุกข์ความร้อนสิ่ง
เอาออกไป เอาไปเลยถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่งต้องการยศถาบรรดาศักดิ์

ถ้าลงเชื่อต้องช่วยเนี่ย ศรัทธาและเชื่อเท่านั้น
มาโชว์ด้วยของอาจารย์ลักษณ์มีอันไหนบ้างครับ เรื่องประหลัดขิกเมื่อกี้ถาม
ว่ามันมีกี่แบบใช่ไหม พี่วัญชัยเคยเล่าให้ฟังว่าประหลัดขิกเนี่ย อ่า
เดิมทีเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรามฮินดู ที่ตอบสนอง ครับ
ต่อพิธีกรรมในเรื่องของราชสำนักครับเพราะฉะนั้นประหลัดขิกที่ทำ
ส่วนใหญ่มักจะเป็นโลหะมีค่าคือทองคำประหลัดขิกอันนี้นะ
ปรากฏไม่นานนี้มีการพบเจอที่นครศรีธรรมราชเรียกสุวรรณ
ลังคะหรือสุวรรณลิงคะเป็นทองคำนี่ครับของผม มดดำหยิบ ไหนฮะไหน
ไปอย่ามาตุกติก อภินิหารมีจริง นี่นะฮะ นี่ครับ แค่นี้เองเหรออาจารย์
เท่านี้แหละแล้วเป็นลักษณะกลึงกลมนะครับฐานเป็นเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยม
กับแปดเหลี่ยมครบ อยู่ที่จังหวัดอะไรซะส่วนใหญ่ที่เขาค้นพบ
ค้นพบอันเดิมเลยนครศรีธรรมราชเพราะเป็นเมืองอาณาจักรตามพอลิง
ใช่ไหมครับ แล้ว ครับก็จะมีทุกที่แถวลพบุรีแถวเขมรก็เยอะ
คือศรีวิชัยอะ ให้เขาจับได้ชัดนี่ ครับศรีวิชัย ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
มันจะมีเอกลักษณ์เอากล้องลงมาจับดูมันไม่ใช่มันไม่ใช่กึ่งธรรมดา
มันมีลักษณะสัญลักษณ์บางประการเอากล้องลองจับดู
ถ้าเราไปเจอที่นครวัดนครธม บันบันทายเสลยบันทายสีพวกนี้นะ เนี่ย ครับ
เจอแบบนี้ตั้งอยู่บนฐานโยนีคือด้านบนเป็นศิวะ
แล้วก็มาพระนารายณ์แล้วก็พระพรหม นี่แปดนี่มีแปดเหลี่ยมเห็นไหม มันคือจะสุภาพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบของประหลัดขิกมางี้ไอ้ที่มีอยู่โดยสำคัญเนี่ย
อันหนึ่งนะสำคัญมากเป็นประหลัดขิกหรือศิวลึงงาช้างแกะวิจิตรบรรจงมาก

เรารู้ว่าเขาใฝ่หาแบบนี้มานานแล้ว
อาจารย์ถ้าไอ้วูดดี้ไฟหาหนูเนี่ยแหละ
ตะกายหาเลย อาจารย์อยู่กับหนูมาตั้งนั่นไง
ปีอาจารย์ไม่เห็นจะเคยให้หนูเลย เพราะตอนนั้นวูดตอนนั้นวูดดี้เนี่ย

โอ๊ยหนูสองคนกับกัญชัยมันลูกเมียน้อย
งาชงงาช้าง เอาไปเลยป่ะ

ไม่ใหญ่มากอะนะ ไม่ใหญ่นิดเดียวนะ นี่นี่ แค่เนี้ย

ดดำเนี่ยไม่เชื่อเรื่องนี้
ไม่เชื่อ อันนี้คืออันนี้ตาม อันนี้คืออะไรฮะ ของที่ไหนอะไรยังไง

มีมหาเทพมีของดีอยู่กับตัวเอง

ขอจากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะบูชาสการะ

เราต้องขอกลับมาที่อาจารย์วัญชัยสักนิดนึง
สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าประหลัดขิกมีปาฏิหาริย์
ประหลัดขิกเนี่ยช่วยชีวิตอาจารย์วันชัยเนี่ยรอดชีวิตมาได้
อย่างไม่น่าเชื่อ คืออันไหนฮะ ครับ

สมัยก่อนผมก็ค่อนข้างที่ ชอบเที่ยว แสบแสบ
มีคนเนี่ยไม่ค่อยชอบผมก็ดัก รอบทำร้าย

แล้วก็ครั้งหนึ่งนะผมขับรถจากจังหวัดจากภูเก็ต
มากรุงเทพมาถึง ระนองน้ำตกบุญญาบาลครับ

ไม่เป็นไรรถนี่ต้องเวลาขึ้นมา

เราเรียกประหลัดขิกว่าพรมลึง

เพราะฉะนั้นในรัฐธิความเชื่อพรามฮิดูเนี่ย
ประธานแห่งเขาไกรราช

ดังนั้นจึงมีอำนาจเหนือสาตราใด

วันนี้เป็นเครื่องรางระดับสากล

ทั่วโลกต้องการที่จะเอามาเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ

หนึ่งที่อาจารย์ไปก็คือที่

เป็นสถานที่สำคัญทั้งพุทธศาสนา
ที่เป็นพระมหาเจดีอยู่ที่

เป็นปราศาสตร์บูชาพระศิวะพรมนาราย

นี่คืออาณาจักรศรีวิชัยในราวพศหนึ่งพันกว่า
ในแนวขนานคู่ระนาบกัน

กษัตริย์ที่มาสร้างทั้งพระมนันบูรพุโทเนี่ย
มาจากอินเดียแตกวงมา แตกวงเรียกว่าไซเลนทรวง
อันนี้คือเรื่องราวนะเราเราพศหนึ่งพัน
แต่ในแนวคู่ขนานกัน
กษัตริย์ที่เขมร คือมหานคร
มีปราศาสตร์นครวัดเกิดขึ้น
ราวพศหนึ่งพันสี่ร้อยโดยประมาณ
ก็พอยุคธวารวดีมันคู่กับศรีวิชัย
แล้วถ้าไปดูปราสาทพนมบาเกง
บันไทยเลยบันไทยสีอะไรพวกนี้นะ

เพราะฉะนั้นในเอเชียในโซนเอเชียของเราก็จะมีรู้จักรู้จัก
นี้เป็นยุคที่เราเริ่มอาณาจักรสุโขทัย

แต่รับมาเริ่มกลายไปสู่สิ่งที่พี่บัญชัยจะรู้แล้ว

เอาง่ายเราจะได้มาเรียนรู้กันในใกล้ตัวที่สุด
แบบนั้นเราก็ต้องไปหาแบบนี้บูชาละศิวลึงศิวลึง
หรือไปหาแบบนี้มันง่ายที่ไหนล่ะของเดิมอะใช่ไหม
เราก็ต้องมาหาของที่มันใกล้ตัวแบบนี้

แล้วถ้าอย่างฝรั่ง เห็นเขาก็มีเหมือนกันนะ ฝรั่งเออยุโรปอเมริกา
ที่ฝรั่งชอบเพราะอะไรเพราะว่าฝรั่งมีเมียเป็นคนไทย
เมียคนไทยก็กลับไปไปให้ฝรั่งก็มา
มาหาเกจิอาจารย์มาขอประลงประหลัดมาห้อยคอ

เดี๋ยวก่อนนะ มันมันชอบเพราะอะไรเอา นะฮะ

ฝรั่งเห็นแกะไม้นี่คืออาร์ตนี่คืออาร์ต

หรือหลายล้านของที่ยุโรป
เราก็จะเห็นเขาจะมีศิวลึงศิวลึงตั้ง
แล้วก็จะมีบางทีก็เหมือนคล้ายกับประหลัดขิก

เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนศิวลึง

โยนีก็แปลว่าอวัยวะเพศหญิง ก็คือเหมือนกับเป็นโยนีก็คืออวัยวะเพศหญิงขององค์พระแม่อุมา
เพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันมาอยู่ด้วยกันคือศิวลึงกับโยนี
อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเครื่องเพศชายเครื่องเพศหญิงเนี่ยมันเป็นตัวก่อเกิด
ตามความหมายเนี่ยหมายว่าถ้าอันนี้มาเจอกันคู่นี้จะเป็นการก่อเกิดสรรพสิ่งในโลกนี้เกิดมนุษย์เกิดการก่อเราเผ่ากอ

ก็บ่งบอกอันนี้ก็คือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์

ก่อนจะทำพิธีมงคลเขาจะเอาน้ำเนี่ยใส่ขันสำริดมาลาดข้างบน แล้วเอามาลองเป็นน้ำเทพมนต์
แต่ต่อมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันห่างไกลจากคนทั่วไป ในวิถีเดิมโบราณเช่นอะ พญากันชัยอ่าพญา ที่จะไปพกกันได้

มียศมีอำนาจมีตำแหน่งในการปกครอง

ขนมปลาขนมปลากิมไหมคะ
มันก็ต้องมีเครื่องไว้เสริมกำลังของพ่อค้าแม่ขาย

ให้บรรดาชาวบ้านร้านตลาดพ่อค้าแม่ขายใช่ไหมครับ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

ประหลัดขิกเหมือนกัน ที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้ แต่จะ ครับ ครับ
บูชายังไงให้รวยบูชายังไงถึงจะแบบอุ้ยสำลิดผล คือไม่ได้หมาย
ว่าเราจะพกไปไหนมาไหนหรือไว้ที่บ้านแล้วจะรวยอย่างเดียวเราต้องมี
วิธีบูชาผมไม่มีอะสิ คุณหนุ่มโชว์ประหลัดขิกคุณสิ
การบูชาประหลัดขิกนะฮะประหลัดขิกก็คือสมมุติเทพยังเป็นโล
กิยะยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอความเชื่อของผมนะ ก็คือหนึ่ง ต้องถวายเหล้ากับ
คิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิกคิก
ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะมาใบไม้ก็มีใบลักให้เทพเนี่ยรัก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
มะยมใบมะขามใบขนุนนะฮะครับตรงนี้แล้วตั้งจิตตั้ง
ใจมันอยู่ที่เราศรัทธาและเชื่อ มากน้อย ก็อยู่ที่เราว่าง ต้อง บูชาทุกวันไหมฮะ
ถาละฮะ ก็คืออัญเชิญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ อ่าแล้วก็ธาตุทั้งสี่ นะโมพุทธายะ
มะพะทะ นโมพุทธายะนะมะพะทะ อ่าแล้วก็กันหะเนหะก็คือหัวใจโจรครับกันหะเนหะก็คือหัวใจโจรมันจะ กันหะเนหะ
ได้รวยเร็วอะไรขึ้นมาเร็วๆเลยแบบนั้นเลยฮะ อาจารย์ จริงๆแล้วเนี่ย การตั้ง
ตั้งไว้ตรงไหนถึงจะรวยตั้งไว้ตรงไหนถึงจะดี คือเท่าที่ผมผ่านมาแล้วก็ศึก
ษามาแล้วแนะนำให้คนเข้าไปตั้งไว้นะหนึ่งนะอย่าไปอยู่กับ
พระ อ่าคือพระพุทธเนี่ยสูงสุดรองมาก็คือ อ๋ออย่าไปไหว้กับพระ
พระเกจิอาจารย์แล้วลองมาก็คือเทพ
นะฮะแล้วก็มานางฝักแล้วก็มากุมารทอง
แล้วก็มาเครื่องละเพราะฉะนั้นประหลัดขิกเนี่ยน่าจะอยู่
หลังตู้เซฟจริงไหมอาจารย์ลักษณ์ หลังตู้เซฟหรืออ่า จริง อยู่บนหลังตู้เซฟใช่ไหม
ถ้าเรามีห้องทำงานเราเอาตั้งไว้ที่โต๊ะ
ทำงานให้หันหน้าออกไปที่ประตู หันหน้ายังไงสมมติ
ใช่ไหมหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่าเนี่ยเนี่ยออกประตูเนี่ย
เพื่ออะไรไหมผลักดันสิ่งที่ไม่
ดีสิ่งที่เป็นอับมงคลดูดซึม
ทรัพย์เอาความมั่งคั่งความร่ำรวย
เข้ามาสู่ตัวเรา ครับ อ๋อเหรอ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ถ้า
สังเกตดีๆแทบทุกตลาดทุก
ร้านค้ามักจะมีปลัด
ขิกตั้งบูชา บ้างก็ห้อยกับ
พวงกุญแจ บ้างก็เหน็บไว้ที่เอว
ครับ เรียกได้ว่าประหลัดขิกคือ

นานเลยทีเดียวครับ ใครเช่าบู
ชาแล้วมันจะมีความอะไรอะ มี

ตา เมตตาบารมี คงกระพันชา
ตีเลย จากการสำรวจตลาดก็ทำให้รู
ว่าความเชื่อในเรื่องประหลัดขิก
นั้นสุดแล้วแต่จะนำไปใช้เลย
ก็ว่าได้ อย่างคุณพี่เจ้าของ
ร้านขายปลาปล่อยแห่งตลาดเทเวศท่านนี้ ก

เอวตลอดเวลาครับ อันนี้ได้มา
จากสมัยตอนที่พ่อตาตายก็พ่อตาต
ไปแปดสิบห้าแล้วแต่รู้สึกอันนี้จะเป็น

ก็อย่างเงี้ยก็คือจะจิ้มพวกเนี้ยที่กระถา
เราท่องอยู่ในใจของเราอยู่แล้วเราท่องอยู่

เจ้าชู้มากกว่า อ่า สมมุติว่าวันเนี้ย ขี้เจ้าชู้อะ

อะไรอย่างเงี้ย เอาช่วยกันขาย
ของหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ของเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจิ้มจิ้มของเรา เนี่ยไม่ว่า
ลูกค้าคนไหนจิ้มโดนตรงไหนบางทีก็
มาเหมามาซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเงินไหลมาเทมาเต็มเต็มลิ้นชักอย่างเงี้ย เต็มจนบางทีไม่อยากจะนับเลย เต็มไหมเต็มไหม เต็มเต็มเต็ม อ่า เป็น

ครับคุณผู้ชม แต่ท้ายที่สุด

ความซื่อสัตย์และความตั้

หากินนะครับ บางทีของดีอยู่ในตัวบางครั้ง
มันก็ช่วยเราไม่ได้มาก มันอยู่ที่ปากอยู่ที่จิตใจอยู่ที่หน้าตาอยู่ การคำพูดใช่ไหมคะ อยู่คำพูดเรา ด้วยใช่อ่า อ่า มันเป็นอย่างนี้แหละเฮงเฮงเฮง ขายหมดหมดหมดหมดหมด หมดหมดหมดนี่ครับ คืองี้นะส่วนตัว
ส่วนตัวเคยเป็นหมอดูเนี่ย

บอกว่า ขายดีบางคนก็หยิบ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

บูชาขนาดนี้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ครับมีอยู่ที่หนึ่งนะ

เขาบอกกล้าขึ้นไปขี่ประหลัด

แต่นี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่กล้ากลางวันไปกลางคืน

ทางวัดก็นึกว่าใครมาขโมย

แล้วก็มีลูกทุกวันนี้นะเขาก็นับถือผม
ผมว่าผมบอกว่าถ้าทำเนี่ย
ต้องศรัทธาเชื่อและเลื่อมใสนับถือ

สำหรับอาจารย์วันชัยสุพรรณมากนะครับ

จะพาท่านผู้ชมไปที่วิหารเสด็จพ่อพระศิวะ

ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
และไฮไลท์ประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เทวรูปพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม
ที่แกะสลักด้วยหินแกรนิตจากประเทศจีน น้ำหนักรวมทั้งองค์ถึง สามพันหกร้อย ตันเลยล่ะครับ
ขณะที่ว่าเราวิววิววิววิวเราจะไปให้ได้ ก็มีองค์พระแม่ มาปรากฏให้เราเห็น
พูดแล้วขนลุก เราก็เหมือนมีพลัง มีพลังที่จิตเราอยู่กับท่าน
ปาฏิหาริย์ในชีวิตที่เราเจอมาจริงๆ